อีกหนึ่งเรื่องครับก็เป็นเรื่องของค่าเหนื่อยนักกีฬา
ซึ่งเราจะเห็นกันในเรื่องของนักฟุตบอลเป็นส่วนใหญ่
แต่ว่าตอนนี้พอวอเล็กบอลเริ่มที่จะโด่งดัง
มันก็มีบ้างเหมือนกันบางกรณีที่นักกีฬาบางคนอาจจะถูกเอารัฐเอาเปรียบ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจน

ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของพัชรีแสงเมืองไปแล้วนะครับ
ที่เคยมาร้องเรียนเรื่องของค่าเหนื่อยแล้วก็สุดท้ายก็จบกันไปนะครับ

แต่ว่าอีกหนึ่งคนวันนี้ครับก็คือรัชภูมิสามทองนะครับ
หลังจากที่ต้นสังกัดยกเลิกสัญญากลางคันหลังจากลงแข่งขันไปเพียงแค่สี่เกมในเล็กแรกเท่านั้น
คือรัชภูมิเขาก็บอกนะคะว่าณตอนที่เซ็นสัญญา
ก็เซ็นสัญญาบอกว่าจะเล่นทั้งเกมลีกทั้งซุปเปอร์ลีกยาวไปจนจบฤดูกาลเลย
ซึ่งถ้าเล่นจนจบฤดูกาลจะได้เงินค่าจ้างอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท
และเดือนที่สองจ่ายไม่ครบด้วยจ่ายไปเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น
แล้วก็ถูกยกเลิกสัญญาก็เลยอ้าวกลายเป็นว่าไม่ตรงกับสิ่งที่เซ็นกันไว้ตั้งแต่แรก
เงินที่ขาดจากที่เซ็นกันไว้ว่าจะต้องได้ สามแสนเก้าหมื่น ขาดไป สองแสนเจ็ดหมื่น ที่ยังไม่ได้
ก็เลยมาร้องเรียนนะคะเพื่อที่ให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ให้เกิดความเป็นมืออาชีพในวงการวอลเลย์บอลไทย
ก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็ตรวจสอบกันไปนะครับซึ่งต้องชื่นชมด้วย
ว่าในภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ คนที่หันหน้าให้เราเห็นหน้าจอเนี่ยคุณเอกประวิทย์อนันต์ภักดี
ก็เป็นผู้สื่อข่าวสายวอเล็กบอลเนี่ยก็แน่นอนจะเป็นกระบอกเสียงชั้นดีให้กับบรรดานักกีฬาก็น่าชื่นชมนะครับ
บางทีต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันบางทีนักกีฬาเดือดร้อนมาก็อาจจะไปช่วยถามถ่ายหาสาเหตุ
ว่านักข่าวก็จะเป็นคนกลางที่จะช่วยต่อรองในบางเรื่องได้
แต่สุดท้ายแน่นอนมันก็ต้องอยู่ที่ว่าต้นเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายเขาจะเคลียร์กันยังไง
แต่มันจะมีจุดเชื่อมกลางที่ดีโดยนักข่าวแหละไปช่วยในการประสานงานให้นะครับ
ไปลองฟังเสียงรัฐภูมิดูค่ะ
ก็ หลักๆนะครับก็ของตัวเองก็เป็น สิทธิในการเล่นไทยแลนด์ลีกที่ที่เราไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ
เกี่ยวกับเรื่องสัญญาแล้วก็ถูกยกเลิกสัญญาโดยที่คิดว่าเหตุผลไม่เป็นธรรมนะครับ
แล้วก็ อันที่สองนี้ก็อยากให้เป็น กรณีตัวอย่าง ในในวงการวอลเลย์บอลว่า อยากให้มันเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ทั้ง
ทั้งเรื่องระบบแล้วก็เรื่องการมีสัญญาของนักกีฬาแต่ละคนอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งณตอนนี้นะคะบริษัทวอเล็กบอลไทยแลนดลีกก็รับเรื่องอะไรแล้ว
แล้วก็จะพิจารณากันต่อไปว่าเป็นมาเป็นไปอย่างไรเหตุผลมันคืออะไร แล้วก็จะหาแนวทางการแก้ไขต่อไปด้วย
ซึ่งสำหรับรัชภูมิสามทองนะคะก็เคยเป็นอดีตนักวอเล็กบอลชายทีมชาติไทย
ก็รับใช้ทีมชาตินะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ยาวไปจนถึงปี สองพันห้า
ปัจจุบันนอกจากจะเป็นนักกีฬาวอเล็กบอลแล้วก็ยังรับราชการทหารด้วย
เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับก็ขอให้เคลียร์ปัญหากันได้แบบลงตัว
แบบที่พอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายแน่นอนเพราะว่าทางฝั่งนักกีฬาเนี่ยเขาก็เสียประโยชน์
เพราะว่าเขาจะได้มีโปรแกรมในการเตรียมตัวเล่นทำงานต่อเนื่อง
เขาก็จะเป็นคนที่ไร้สังกัดก็ต้องทำร่างกายเพื่อรออนาคต

คือนะตอนนี้พอการแข่งขันมันเริ่มมาได้แล้ว
จะไปเข้าทีมใหม่อะไรใหม่มันก็ยากแล้วแหละ ใช่เพราะว่าตอนนี้มันผ่านเลขสองมันมันเริ่มแล้วนะครับ
ไปสู่จุดที่มันเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ยังไง